วันเด็กแบบนี้พาไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อย
ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเด็กหลายคนเขามีความคิดความฝันว่า
อยากจะไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
บางคนโตมาอย่างน้องชมพู่โตมาฉันอยากเป็นนายก
ฉันอยากจะไปนั่งเก้าอี้นายกสักครั้งหนึ่งในชีวิต

วันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็พาเด็กไป
ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับจัดกิจกรรมวันเด็ก
หลังจากห่างหายกันไปกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
วันนี้ผู้ปกครองก็พากันไปเยอะทีเดียวครับ
ก็จะเปิดประตูฝั่งสะพานชมัยมรุเชษ

เด็กเนี่ยไปรอเชื่อไหมคนแรกที่ไปหกโมง

ก็ต้องไปรอต่อแถวกันหกโมงเช้าครับ
บรรยากาศในธรรมเนียบก็มีกิจกรรม
แล้วก็มีเอารูปปั้นไดโนเสาร์ไปตั้งไว้
ที่ลานหน้าธรรมเนียบตึกไทยคู่ฟ้าด้วย

เด็กก็ไปถ่ายรูปกันแล้วก็มีมาสคอตเข้ามา โอ้โหน่ารัก

ท่านนายกไปไหนก็อยู่สิครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นะครับท่านก็พาเด็กเด็กเดินไปเยี่ยมชมห้องทำงาน
เด็กก็ตื่นเต้นได้ถ่ายรูปกับท่านนายก

วัญของท่านประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นะครับนะส่วนความขวัญของคุณชาติชาติน้องชมพู่บอกอีกทีนึงคืออะไรนะฮะ
เรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อย สู้อย่าถอย ค่อยค่อยสร้างพลังใจ

เห็นไหมคล้ายเพลงทรงอย่างแบดเหมือนกันชอบชอบ

ทีนี้ถามน้องกุ๊บกิ๊บ
ระหว่างท่านนายกกับท่านผู้ว่า น้องบอกว่า หนู น้องบอ กว่าไงคะ

ทั้งคู่ค่ะนี่ช่างตอบช่างตอบนะฮะส่วนคำขวัญของใครจำง่ายกว่า
กันน้องกุ๊กกิ๊บบอกว่าอ๋อของ

สั้นดีค่ะนะฮะแต่ก็เขาบอกว่า

ว่าสู้ด้วยอันนี้น้องฝากบอกเองนะ
เอาฟังเสียงน้องหน่อยครับ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีค่ะ อยากเจอลุงตู่ไหมคะ อยากค่ะ จะจะบอกว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็รักลุงตู่มากๆเลยค่ะ เออ

คุณผู้ชมคะไปดูกันต่อที่พิพิธภัณฑ์เด็กค่ะของกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็มีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมพร้อมด้วยลูกชาย
ก็คือนายแสนดีแสนปิติสิทธิพันธ์นะคะ
ร่วมกิจกรรมวันเด็กนี่บรรยากาศคึกคักมาก แล้วท่านผู้ว่าก็ได้พูดคุยกับเด็กๆด้วยนะคะ บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน ในขณะที่บูธกิจกรรมเนี่ยก็ยังให้เด็กๆร่วมสนุกกันอย่างมากมาย
ผู้ว่าเองก็มีการตั้งแคปชั่นว่า
ถ้าหนูได้เป็นผู้ว่าหนึ่งวันจะทำอะไรกัน

อยากรู้ว่าเด็กรุ่นนี้เขามีความคิดความอ่านยังไง
ถูกต้องและที่สำคัญคือบรรยากาศคึกคักมาก
มีมัสคอตแบบเยอะมากเอาใจแบบเด็กรุ่นแบบยุคนี้เลยนะคะ
จากที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพไปกันต่อที่อีสานกันบ้างค่ะ

ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้มีการเปิดห้องทำงาน
ที่ศาลากลางจังหวัดหนองคายนะคะ
เพื่อให้เด็กๆ แล้วก็นักเรียนในโรงเรียนในพื้นที่บ้านโพนสาของอำเภอท่าบ่อจำนวนกว่า สามสิบ คนเนี่ยเข้าชมห้องทำงาน
และได้นั่งเก้าอี้ของท่านผู้ว่าด้วย แบบนี้ นี่แหละ นี่แหละ
มีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในวันเด็กแห่งชาติค่ะ
พร้อมกับรับโอวาทคำอวยพรจากท่านผู้ว่านะคะ
ซึ่งท่านผู้ว่าเองท่านก็เน้นย้ำนะ ว่าให้น้องๆนะคะ รู้จักเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีต่อไป

ว่าน้องหลายคนมีความฝันโตมาอยากเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดโตมาอยากเป็นนายกรัฐมนตรี
อะไรก็ว่ากันไปก็ขอให้ให้ได้เป็นดั่งฝันแล้วกันเนอะ

เขาแต่งชุดนักเรียนเพื่อเอาใจเด็กในวันเด็กแห่งชาติปีนี้
สร้างสีสันย้อนวันวานนะคะ
ซึ่งนางกิมล้างภัยพึ่งทองนะคะ
แหละแล้วคุณป้าก็เล่าความหลังให้ฟังด้วย
หรืออะไรแบบนี้นะคะก็เป็นสีสันของวันเด็กค่ะ
แต่ว่าชุดที่มีอยู่มันใส่ไม่ได้แล้วเพราะตัวใหญ่ขึ้น
พี่เขายังหาได้นะแม่ค้าเขาหาได้
ต่อที่ตำรวจสพเมืองอุตรดิษฐ์นะฮะใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่มาครบทีมแบบนี้
อะไรเนี่ยซุปเปอร์แมนสไปเดอร์แมนไอรอนแมนฮักมาหมดแล้วครับ
มาหมดเลยแหละคุณผู้ชมสร้างสีสันมอบความสุขให้กับเด็กเสียงหัวเราะด้วย
เด็กก็ชอบสิฮะงานวันเด็กจัดขึ้นนะครับ
ที่เขาเรียกว่างานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาติจังหวัดอุตรดิตถ์ในปีนี้นี่
ก็ไปทำขนมให้กับเด็กเขาได้กินกัน
ได้แจกจ่ายโอ้สะกดทุกสายตามากนะซุปเปอร์ฮีโร่มาแบบแจกขนมขนาดนี้

คุณผู้ชมคะทีนี้ในส่วนของแก๊งวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะ
โรงเรียนวัดเนินประกอบนะคะก็มีการแสดง
แล้วก็น้องไปเกาะหน้าเวทีเพราะอะไรรู้ไหม

แล้วประเด็นคือการแสดงบนเวทีนั่นคือจากหน่วยงานกองทัพเรือ

แล้วดูสิคะแต่ละคนท่าทางด้านล่างเวที

ใช่แล้วก็นอกจากเพลงทรงอย่างแบดนะคะ

ก็คือเพลงรักข้ามคลองของคุณก๊อฟจักรพันธ์

ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเช่นกันนะคะ
นักเรียนเหล่านี้ทั้งเด็กนักเรียนปฐมอนุบาล
ของโรงเรียนบ้านทุ่งสแกง

ก็ได้มีการร่วมกิจกรรมต่างๆรวมทั้งมีการสวมใส่ผ้าถุงเต้นแบบนี้
เหมือนอาบน้ำตอนเช้าเลยอะ น่ารักดี
แล้วบางคนก็แบบสวมไปหลวมไปก็ต้องดึงผ้าถุงไว้
แล้วก็เต้นไปบนเวทีอะไรแบบนี้นะคะ น่ารักดี
ทีนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่ามีน้องหลายคนมีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าว
เหมือนเราสองคนค่ะนี่ผู้ประกาศข่าวรุ่นฟันฟันแท้ขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
รุ่นนี้ขึ้นแล้วโชว์ลีลาต้องบอกเลยว่าอ่านข่าวดี

ไปดูซิว่าน้องเขาจะอ่านข่าวได้ดีและน่ารักขนาดไหน
เพื่อนๆฟัง วันนี้น้องซีจะมาเล่าข่าวให้เพื่อนๆฟัง วันนี้น้องซีจะมาเล่าข่าวให้เพื่อนๆฟัง น้องซีมีคลิปสนุกสนุกว่าให้เพื่อนๆดู เป็นคลิปคุณครูผู้ชาย ใส่ผ้า
งานวันเด็ก

และรอยยิ้ม เพื่อนๆ
ไปดูกันเลยค่ะ แหมเมื่อกี้

ใช่แล้วก็คือรูปร่างหน้าตาก็ใช้ได้เลยนะ
เออได้นะมีการอ่านข่าวโปรยแล้วมาดูภาพคุณครูเต้นด้วยนะ
โอ้โหใช่เล่นนะเนี่ยปั้นได้เลยนะครับ
ทีมบกของเราเอาคลิปน้องมาให้ดูแบบนี้นะครับ